ดอม พี่เลี้ยงข้าวจานหนึ่งดอมอ่านข่าวนี้พี่ได้ป่ะ
เพราะว่าข่าวนี้ชายอายุสี่สิบแปดปี
ตาเยิ้มตาเยิ้มเลย

แล้วก็มีกัญชาแล้วก็มีมีด
มาเหรอเอ้า มามาพีด้วยกันมา

ตอนนี้คุณจะมาหั่นกัญชาอยู่ข้างถนนแล้วจะถ่ายภาพ ผมขออนุญาตนำคุณส่งพนักงานสอบสวน จบแค่นั้นนะแค่นั้นแหละครับผมขออนุญาตส่งพนักงานสอบสวนครับมาพี่มาพี่พี่กัญชาเลยพี่กัญชาเลยเอามา แล้วบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าหรือเปล่าผมไม่ให้พี่แล้ว
นี่คุณมีมีกัญชา ไม่มีไม่มีใบนะ ไม่มีใบรับอนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครับ เออ เอาดิ

จริงเขาให้ใช้ทางการแพทย์นะ ค่ะ ซีดไหมพี่น้ำ

ไหว แล้ว เนี่ยคือมาอยู่ริมถนนแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว โอ้โ ห

เลยฮะแล้วก็กำนันไป
ผู้ใหญ่บ้านไปไปจับผู้ชายคนนี้มีอาการเมากัญชาแล้วก็นั่งซอยกัญชาอยู่
แล้วก็เสพอยู่ริมถนนสายเลยด่านซ้ายช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดตะบนเซี่ยว
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ต่อมาทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายประยูนปะนิสร
กำนันบ้านเซี่ยวเล่าบอกว่าอ๋อวันเกิดเหตุแล้ว
มาจอดริมถนนแล้วเดินลงมาเลยในสภาพเมากระชาตานี่เยอะ
เดินถือเขียงถือมีดมาแล้วก็มีบ้องกัญชาด้วยนั่งซอยกัญชาอยู่ริมถนนเลย
อ้าวไหนก็มากันแล้วมาเสพมาพีด้วยกันเลย

อ่าจากนั้นนะก็คุมตัวนะครับ
ไปที่ป้อมตำรวจสายตรวจสอบถามชื่อคือนายสนอจันน่วมอายุสี่สิบแปดปี
มาจากสุพรรณบุรีครับแล้วจู่เขาก็ถอดกางเกงออกยืน
ปัสสาวะที่หน้าป้อมตำรวจโอ้ยตอนนั้นก็ต้องห้ามกันวุ่นวายไปหมดนะ
เมื่อตรวจค้นรถกระบะครับพบกัญชาหนึ่งถุง
จากนั้นก็นำตัวส่งให้ตำรวจภูทรเมืองเลยดำเนินคดีในข้อหา
ประพฤติตนสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะและประสานญาติ

นี่แหละครับคือก็ไม่โดนเรื่องกัญชาก็โดนข้อหาอื่นอยู่ดีนะฮะ